คือหลายคนเวลาใช้บริการเนี่ยเขาก็จะผูกกับบัญชี
ไม่ต้องจ่ายเงินสดไงไปไหนก็ตัดบัญชีตามระยะทางว่าเท่าไหร่อะไรยังไง
คนนี้ก็เหมือนกันแต่คนนี้เขาบอกว่าเขาโดนโกง
ให้ไปส่งที่ลาดพร้าวซอยสิบแปดระยะทางคือประมาณห้ากิโลเมตร
ค่าบริการอยู่ที่ห้าสิบสี่บาทอุทาหรณ์แรกที่เขาโพสต์เอาไว้
เขาบอกว่าก็ระหว่างทางเนี่ยนะคนขับเนี่ยนะโอ้โหขี่แบบสายไปสายมา
คือทั้งฟังทั้งดูอะระหว่างขับนะ
ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะ ใช่ตอนนั้นเขาบอกว่าอะไม่เป็นไร
ไม่ได้เอกใจอะไรขอให้ถึงที่หมายก็พอ
พอถึงที่หมายก็จ่ายค่าบริการโดยหักเงินจากบัญชีบัตรนะคะ
ก็คือสามารถเติมเงินแล้วก็ตัดเงินกันไปได้เลย
แต่มารู้ตัวอีกทีก็คือจะใช้บริการเรียกรถอีกครั้ง
แต่มีข้อความส่งเข้ามาในโทรศัพท์ว่าเงินในบัญชีไม่พอจ่าย
งงสิว่าอ้าวแล้วทำไมเงินในบัญชีไม่พอก็มีเงินอยู่ในบัญชีนะ

ค่าโดยสารเนี่ยมันไม่ใช่แค่ห้าสิบสี่บาทที่โดนตัดไป
โดนตัดไปห้าร้อยสี่สิบสามบาท

คือเกินมาสี่ร้อยแปดสิบเก้าบาทเขาก็เลยโอ้ยโดนโกงซะแล้ว

ถึงที่ก็แบบว่า ลงรถเลยฮะ
ด้วยความที่ว่าเคยใช้ประจำแล้วก็หักผ่านบัตรเครดิต
คือลงไปเลยเราไม่รู้ว่าหักไปเท่าไหร่
คือปกติก็หักตามที่เขาโชว์อยู่ก็คือห้าสิบสี่บาท
เนี่ยฮะพอ คันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับพอผมจะใช้บริการอีกทีก็รู้ไปประมาณเกือบสามทุ่มแล้ว

คือผมจะเรียกรถไปที่อื่นอีกทีนึง
ใช่ถึงจะรู้ว่ามันมียอดค้างค่าใช้จ่ายอยู่
ค่าโดยสารเนี่ยมันก็ขึ้นตามระยะทางไงคะว่าห้าสิบสี่บาท
แต่มันมีค่าอื่นอีกสี่ร้อยแปดสิบเก้าบาท

คือถ้าเราจ่ายเงินสดเราจะควักให้เขาห้าสิบสี่บาท
ใช่ค่ะแต่อันนี้เราไปผูกกับบัญชีบัตรเครดิตไง
ก็ทางสมาร์ทโฟนอะไรอย่างนี้มันก็ไปตัดกับตัดเงินอะไรไป

เดี๋ยวรอแป๊บเดียวไออื่นเนี่ยมันคืออะไรนะเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง
แล้วก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้เจ้าหน้าที่ฟัง

ก็คือตั้งใจว่าอยากจะเตือนภัย
แต่ว่าล่าสุดเขาบอกว่าทางบริษัทก็โทรมาขอโทษนะคะ
แล้วก็คืนเงินส่วนที่บวกไปเพิ่มไอ้ค่าอื่นสี่ร้อยแปดสิบเก้าบาทคืนให้แล้ว
เมื่อวานนี้หกพฤษภาคม
มันเกิดขึ้นได้ยังไงกับความผิดพลาดเรื่องของการตัดเงินในบัญชีของลูกค้าแบบนี้
แล้วไอ้ค่าอื่นเนี่ยมันคืออะไร
เหตุการณ์ลักษณะแบบนี้มันอาจเกิดขึ้นได้
ในลักษณะที่ผู้โดยสารลงจากรถไปแล้วแต่คนขับหรือคนขี่ไม่กดจบงานในแอปพลิเคชัน
ก็คือมันก็ขึ้นว่ายังอยู่ระหว่างไปส่งผู้โดยสารมันก็ขึ้นไปเรื่อย
แล้วคนขับหรือคนขี่ยังสามารถเพิ่มราคาในช่องค่าทางด่วน หรือค่าใช้จ่ายอื่นอืม

แต่คุณไม่แจ้งทางศูนย์ว่า

แล้วคาดว่าผู้โดยสารก็คือผูกการจ่ายเงินผ่านบัตรเครดิตแล้วก็เลยลงจากรถเลยไม่ได้ตรวจสอบว่าตัดเงินไปเท่าไหร่
คันนี้ก็เลยแบบคาดว่าไม่กดจบงานไงแล้วก็ใช้ช่องว่างตรงนี้เข้าไปเพิ่มค่าใช้จ่ายอื่นๆไง ค่ะทางด่วน เอ่ยค่ะอะไรเอ่ยมาเลยไปขึ้นเป็นช่องอื่น อ๋ อ อื
ผู้โดยสารเนี่ยก่อนลงจากรถก็ตรวจสอบราคาดูก่อนเช็คราคากับคนขับหรือคนขี่ดูก่อนว่ามันตรงกันหรือเปล่า
ว่า มันเข้าข่ายว่าจะโกงไหมจะอะไรไหมอย่างนี้เขาปิดมือถือหนีไปเลยอะนึกออกป่ะ
คืออันนี้มันเป็นเรื่องของคนที่พยายามหาช่องโหว เพราะว่าถ้าเป็นลักษณะจ่ายเงินสดเนี่ยอันนี้มันจะจบงานทันทีใช่ไหม ใช่ไง
แต่ทางบริษัทเองถ้าจะว่าตรงเขาก็ไม่รู้หรอกว่า เขาส่งลูกค้าหรือว่าลูกค้าไปต่อที่ไหนอะไรยังไงไปกันถึงไหนแล้วใช่ไหม
ก็ตรวจประวัติหน่อยแล้วกันว่าแบบเออมีพฤติกรรมที่จะแบบทุจริตอะไรแบบนี้หรือเปล่า
แต่ทางบริษัทเขาเลยบอกว่าแจ้งได้นะมีเจ้าหน้าที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ